ระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน
แพ่งคดีอาญาก็ว่ากันอยู่นะครับ

ก็คือในส่วนของตำรวจที่ไปเกี่ยวข้องยุ่งเหยิง

การทำคดีชุดแรกเลยของสพเมืองกาลนะครับ
ล่าสุดนะครับพลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่า

เพื่อดำเนินคดีกับพลตมตรีสุทธิพวงพิกุล
อดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ

ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ก็ยืนยันว่าตำรวจไม่มีการช่วยเหลือกันอย่างแน่นอนในเรื่องนี้นะครับ
ส่วนเรื่องที่ท่านถิติราชแถลงข่าววันนั้นกับพบตรคุณเขียนมาสอน
แล้วก็บอกว่าพลตรีสุทธิเนี่ยคือเหมือนกับถูกสะกดจิตหมู่

ท่านธิติราชบอกว่าก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ทำทุจริตนะ
เพียงแต่หมายถึงว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยเขาไม่ได้ทุจริต
แต่ทำไปเพียงเพราะเชื่อว่าครูเป็นฝ่ายถูก

เมื่อทำเช่นนั้นจึงถือว่าเป็นพฤติกรรมที่เข้าข่าย

เรื่องการสะกดจิตหมู่ที่บอกว่า
พฤติกรรมของผู้ต้องหาเป็นเหมือนการสะกดจิตหมู่นั้น

โน้มน้าวให้คนทั่วไปเข้าใจได้ว่า
ตัวเขาเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ที่ถูกโกงเอาไป

นี่นะฮะอย่างไรก็ตามนะครับ
เมื่อพลตรีสุทธิมีความผิดนะครับ

ก็ต้องมีด้วยสำหรับคนที่ไปช่วยเหลือด้วยกัน

มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่จะแจ้งข้อหา
เพิ่มกับบุคคลสามคน

และรายล่าสุดคือนางสาวพัชริดาพรมตา

สนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

การเปลี่ยนแปลงสำนวนคดีหวยสามสิบล้านบาท

ปปในสัปดาห์หน้านะครับ